ดูเรื่องของโควิดสิบเก้าคุณผู้ชมค่ะ
ก็ต้องจับตาดูนะคะเพราะว่ามีคำเตือนจากกระทรวงสาธารณสุข
บอกว่า หก จังหวัดตอนนี้ที่จะต้องจับตานะคะก็คือ
เชียงใหม่ขอนแก่นค่ะคือหกจังหวัด
คือยอดของผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มสูงมากขึ้นนะคะ
แล้วตอนนี้ก็รักษาหายแล้ว
ไปนครศรีธรรมราชคุณผู้ชมทำไมถึงจะต้องจับตาที่นี่
คลัสเตอร์เรือนจำคุณนัทพงศ์
เพราะว่ามีรายงานบอกว่า
เรือนจำนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นเรือนจำ พิเศษนครศรีธรรมราช
ติดเชื้อกัน หนึ่งพันสามร้อย คน
คือเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะคะ
นักโทษที่นี่รวมกันกว่า เจ็ดพัน คน
แล้วเป็นเรือนจำขนาดใหญ่ที่สุดของภาคใต้
ตั้งอยู่ที่อำเภอพระพรมจังหวัดนครศรีธรรมราช
ปรากฏว่าตรวจพบการติดเชื้อในแดนควบคุม หกทับหนึ่ง

ซึ่งตรงจุดนี้เป็นแดนควบคุมที่มีความมั่นคงสูง
นักโทษเกินโทษเกินกว่าสามสิบปีขึ้นไปจนถึงประหารชีวิต
จะถูกควบคุมตัวเพื่อที่จะรอเคลื่อนย้ายไปที่เรือนจำบางขวาง
ก็ปรากฏว่าตรงนี้ติดเชื้อรวม หนึ่งพันสามร้อย รายนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ยังพบการติดเชื้ออย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ระบาดวิทยาบอกว่ามีแนวโน้มว่าจะพบว่าติดเชื้อทั้งหมดในแดนควบคุม
เนื่องจากว่าเป็นการอยู่รวมกันนะคะในห้องควบคุมรวมกันนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าต้นต่อของการระบาดก็ยังไม่ทราบแน่ชัด
แต่ว่าคนที่จะเข้าออกในพื้นที่ได้มีเพียงนักโทษและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ยังไม่พบว่ามีการรายงานว่ามีการติดเชื้อนะคะ
ส่วนเรือนจำขณะนี้อีกสองเรือนจำก็คือเรือนจำทุ่งสงศ์
และเรือนจำทันทะสถานวัยหนุ่มนครศรีธรรมราชสามารถควบคุมได้แล้วนะคะ
มีผู้เสียชีวิตแห่งละสองรายรวมสี่ราย
สถานการณ์ภายในเนี่ยนะคะพบนักโทษที่มีอาการหนักมากกว่าสิบคน
ก็ถูกส่งตัวไปรักษาในพื้นที่ที่ปลอดภัยแห่งหนึ่งดูแลเป็นพิเศษ
เพราะว่าเกรงว่าอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝัน
จากทั้งหมดเป็นนักโทษเด็ดขาดที่มีอัตราโทษสูง
และบางรายก็เป็นนักโทษสำคัญในคดีภาคใต้นะคะ
ตอนนี้ก็ถูกรักษาตัวอยู่ในสถานที่ควบคุมพิเศษแห่งหนึ่ง
มีเจ้าหน้าที่คอยรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
มาแล้วนะคะคลัสเตอร์เรือนจำนะคะ
ที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชติดเชื้อทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย คนค่ะ
ขณะที่อีกด้านหนึ่งนายกรัฐมนตรีวันนี้มอบเงินบริจาค
จากประชาชนและคณะรัฐมนตรีกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
จากบัญชีเงินบริจาคสำนักงานประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี

วันนี้เนี่ยคุณอนุทินชาญวีรกูลก็ยืนยันเรื่องของการใช้งบกลาง
แล้วก็แอนเรียโบเซลลี่นักร้องโอเปร่า
ปีนี้นะคะที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
บอกว่าเป็นการใช้งบประมาณที่คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์
ยืนยันว่าต้องคุ้มค่าและมีประโยชน์นะคะ

วันนี้มีการลงทะเบียนเยียวยากลุ่ม อาชีพแท็กซี่นะคะ
แล้วก็ขับรถจักรยานยนต์สาธารณะที่อายุเกินหกสิบห้าปี
ที่ไม่สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ

แล้วก็อยู่ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้ม
หรือเว็บไซต์ของกรมขนส่งนะคะ
แล้วก็หลังจองสิทธิ์ในระบบแล้วก็ต้องไปลงทะเบียนยืนยันด้วยตัวเอง
กรมการขนส่งทางบกหรือสำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศ
ภายในวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้ค่ะครับ